ชาติเขามีท่าทียังไงบ้างกับเรื่องนี้
อยากบอกว่าถ้าฟังท่าทีนานาชาติแล้ว

เพราะว่าทุกคนพร้อมบวก

โจไบเดนค่ะประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา
โจไบเดนพูดน้อยแต่ต่อยหนัก

รัสเซียเริ่มสงครามนี้แบบไตรตอง

ไบเดนใช้คำว่าโลกนะคะ

ล่าสุดถ้าเอานโยบายที่ออกมาตอนนี้คือ

ความบาดรัสเซียทั้งทางด้านของสถาบันการเงินในประเทศ

แล้วบอกด้วยว่าถ้าหากว่าประชาชนชาวรัสเซีย
เดือดร้อนกับเรื่องนี้และต้องการที่จะเรียกร้องขอความเป็นธรรม

ของเขาเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไปดูคนที่สองจากฝั่งยุโรปนะคะ
หรือว่าช่วงเวลาที่มืดมนต์ที่สุดของยุโรปนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง
ยุโรปเองมีท่าทีเดียวกันนะคะทั้งระงับเรื่องโครงการลงทุนการส่งท่อก๊าซธรรมชาติของรัสเซียกับยุโรป
ทั้งบอยคอร์ดทั้งคว่ำบาดเรื่องของสถาบันการเงิน
ความบาตธนาคารใหญ่ของรัสเซียในยุโรปสองแห่งแล้วก็คว่ำบาตรเรื่องของการค้าธุรกิจ
โดยบอกเลยว่าจะคว่ำบาตรรัสเซียไม่ให้เข้าถึงตลาดการค้าด้านเทคโนโลยีแล้วก็ด้านการเงินค่ะ
ดูฝั่งของนาโต้กันบ้างค่ะ เยนสโตเตนเบิร์กนะคะ
คนนี้คือเลขาธิการนาโต้คนปัจจุบันเขาบอกเลยว่ารัสเซียกำลังเอาสงครามกลับมาสู่ยุโรปอีกครั้ง
รัสเซียจะต้องหยุดยิงแล้วถอนกำลังฐานออกเดี๋ยวนี้ เพราะการโจมตีหนึ่งประเทศเท่ากับโจมตีเราทุกคน
ประโยคนี้น่ากลัวนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าเขาประกาศแล้วว่า ถ้าประเทศไหนที่เป็นประเทศสมาชิก
แม้จะไม่ใช่ยูเครนแต่เป็นประเทศสมาชิกที่อยู่โดยรอบต้องการกำลังช่วยเหลือจากนาโต้
นาโต้พร้อมส่งทั้งทางบกทางเรือแล้วก็ทางอากาศเต็มที่รวมถึงมีกองกำลังรออยู่โดยรอบแล้วด้วยเหมือนกัน
ไปดูคนต่อไปกันหน่อยค่ะ อ่า นี่เลย เบลารุส ตอนนี้เนี่ย
รัสเซียมีการส่งกองกำลังทหารของตัวเองจากเบลารุสลงยูเครนก็จริง ทางอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโก
ประธานาธิบดีเบลารุสบอกว่าไม่มีทหารของเบลารุสอยู่ในยูเครนนะ
แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่มันจำเป็น ถ้าจำเป็นจริงๆ ทหารของเบลารุสก็จะอยู่ที่นั่น
อันนี้คือท่าทีที่สนับสนุนรัสเซียอย่างชัดเจนนะคะเขาบอกว่าถ้ามันจำเป็นกับรัสเซียและเบลารุสเมื่อไหร่
เขาพร้อมส่งทหารเข้าไปทันที ดูฝั่งจีนกันหน่อยดีไหมคะ
หลายคนก็กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเพื่อนสนิทคนสำคัญของรัสเซียอย่างจีน
ซึ่งก็เป็นมหาอำนาจของเอเชียมองยังไง นี่คือหัวชุนหญิงนะคะ
เป็นโฆษกรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของจีนบอกว่า ไม่ขอแสดงความคิดเห็นและไม่ขอประณามการที่รัสเซียบุกยูเครน
แต่ขอประนามสหรัฐอเมริกาที่ไปไล่เติมเชื้อไฟให้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย
มันคุกกลุ่นแล้วก็ร้อนแรงมากยิ่งขึ้นนี่คือท่าทีของจีน
แต่ก่อนหน้านี้จีนก็ออกมาบอกแล้วล่ะว่าอยากจะให้ใช้วิธีทางการทูตในการที่จะยับยั้ง
แล้วก็ในการที่จะคลี่คลายวิกฤตสถานการณ์รัสเซียยูเครน สุดท้ายแล้ววลาดิเมียร์ปูติน
บอกแบบนี้ค่ะว่าที่รัสเซียตัดสินใจเปิดปฏิบัติการพิเศษทางทหารครั้งนี้
เพื่อต้องการถอดถอนกองกำลังและการยึดครองยูเครนจากฝั่งตะวันตก
จริงปูตินเนี่ยเลือกใช้คำว่า ดีนาซิฟิเคชันนะคะ
นาซีฟิเคชั่นหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่านาซีคือยุคที่เยอรมนี
มีการเหมือนกับว่าผลิตการแต่ว่าอันนั้นเนี่ยเป็นเป็นพักผลิตการ
เป็นพรรคคอมมิวนิสต์แต่การที่ปูตินเลือกใช้คำนี้คือเหมือนกับว่าตอนนี้
ฝั่งยุโรปฝั่งนาโต้ฝั่งสหรัฐอเมริกา
กำลังพยายามคลืบคลานเข้ามากินพื้นที่
แล้วถ้าเกิดรัสเซียมีปัญหากับฝั่งตะวันตกขึ้นมานั่นคือประชิดชายแดน
และนั่นคือภัยคุกคามอย่างยิ่งใหญ่ของรัสเซีย
รัสเซียเลยบอกว่าไม่มีทางที่รัสเซียจะนั่งอยู่เฉยแน่นอน
ใช่ค่ะมันเป็นเรื่องระดับโลกค่ะ